โอ้โหเมื่อวานก็เป็นข่าวกันไปแถวจตุจักรนะคะ
ล่าสุดมีอีกหนึ่งกรณีอันนี้อยู่ที่อุดรค่ะ
ขี่ไปปั่นไป บ่นไปด้วยถ่ายคลิป ไป ด้วยนะคะค่ะ ถ่าย ไปด้วย
คลิปนี้ถูกแชร์ในสังคมออนไลน์เมื่อวานนี้ค่ะ
ซึ่งผู้โพสต์ก็หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่าย
ขณะกำลังปั่นจักรยานอยู่บนถนนสายหนึ่งนะคะ
พร้อมก็ชี้ให้เห็นเลยว่าตลอดข้างทางเนี่ยเต็มไปด้วยรถยนต์
รถจักรยานยนต์จอดเรียงกันเป็นตับๆเลย จริง
เราเห็นมายาวแล้วนะจอดกันยาวเลยนะ

ส่วนนายอภิชาติชาญธีรวัฒนานะคะ
ผู้อำนวยการส่วนการโยธาเทศบาลนครอุดรธานี
ก็เปิดเผยกับทีมข่าวสายตรวจโซเชียลค่ะ
น่าจะเกิดจากความเคยชิน
ซึ่งก่อนที่จะตีเส้นทางก็มีการสำรวจความเห็น
แล้วก็พบว่ามีทั้งฝ่ายที่เห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วย

แล้วก็ก่อนหน้านี้ทางเทศบาลมีการออกเตือนประชาชน

แต่ว่าก็ยังมีการเข้าไปจอดกันตามปกตินะคะ
ก็เลยทำได้เพียงแค่ให้สังคมช่วยตักเตือน
เนื่องจากปัจจุบันยังไม่มีกฎหมาย
ข้อบังคับลงโทษผู้ที่กระทำให้เกิดความลำบากแก่ผู้อื่นค่ะ
ซึ่งหลังจากนี้ทางเทศบาลนครอุดรธานี
ก็จะประชาสัมพันธ์ทำความเข้าใจกับประชาชนให้มากขึ้น

ซึ่งในขณะนี้ก็กำลังอยู่ในระหว่างการของงบประมาณอยู่นะคะ
แต่ว่าถ้าตักเตือนแล้วยังไม่ได้ผลที่ดีขึ้น
อาจจะต้องใช้มาตรการบังคับเป็นขั้นสุดท้าย
โดยก็อาจจะเจรจากับหน่วยงานจราจรทางบกถึงเรื่องเงินค่าปรับ
ที่จะเป็นบทลงโทษแก่ผู้ที่ยังกระทำผิดต่อไปนะคะ
เพราะว่าชาวเน็ตก็เป็นเขาเรียกว่านักปั่นกันเยอะนะคะ
ปัญหานี้เขาบอกว่าจริงแล้วควรมีทางออกที่ดีกว่านี้หรือเปล่า
เนื่องจากแต่เดิมเนี่ยถนนไม่ได้ออกแบบมาเพื่อรองรับเลนจักรยาน
ซึ่งต่อมาภายหลังมีการตีเส้นทางจักรยานแบบนี้
ทำให้รถที่เคยจอดริมถนนได้กลับจอดไม่ได้
ร้านค้าและธุรกิจเหล่านั้นจะอยู่รอดได้อย่างไรนะคะ
ก็เป็นอีกความคิดเห็นหนึ่งของชาวเน็ต
ซึ่งปัญหานี้ชาวเน็ตก็เชื่อว่ามีทางออกค่ะ
บางรายก็ยกตัวอย่างถนนเพชรเกษมช่วงอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบนะคะ
ซึ่งก็มีการตีเส้นจรจรช่องทางรถสองล้อ
ถัดจากฟุตปาดมาหนึ่งช่องจารจร
โดยรถยนต์ก็สามารถจอดได้ตามปกตินะคะ
ขณะที่ช่องจรจรสำหรับรถสองล้อ
ทั้งจักรยานแล้วก็รถจักรยานยนต์
ก็ยังสามารถขับขี่ได้ตามปกติเช่นเดียวกัน
อันนี้ก็จะเป็นทางการเขาเรียกว่าสงวนแสวงจุดร่วมสงวนจุด
ก็จอดได้อยู่แล้วก็อะปั่นก็ปั่นเลยเอามาหน่อยไหมเพราะว่าร้านค้าเนาะประเทศไทยก็จะมีร้านค้าที่แบบอยู่ริมถนนเยอะเหมือนกัน ก็สงสารพ่อค้าแม่ค้านะคะ ในบางครั้งที่บริเวณที่เทศกิจไม่ได้ห้ามนะ โอ้ว่าต้องมีคนมา อืม